ต้องบอกว่าน้ำใจของคนไทยเนี่ยยิ่งใหญ่มหาศาลจริงนะคะ
และยังคงหลั่งไหลสู่พี่น้องภาคอีสานที่ตอนนี้กำลังประสบกับภัยน้ำท่วมอยู่
เพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนคนไทย
ในการนำเงินไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
เดตล่าสุดคุณผู้ชมตอนนี้ยอดบริจาคทะลุสองร้อยสามสิบล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ด้านคนบันเทิงอย่างโดมปกรณ์ลำเองก็ได้โพสต์ภาพคู่กับพี่บิน
ลงพื้นที่ไปสมทบอีกคน
ก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจพี่น้องชาวอีสาน
พร้อมกับนำเอาของใช้อาหารแห้งและเงินบริจาคที่เปิดรับผ่านบัญชีส่วนตัวกว่า สองแสน บาทไปช่วยเหลืออีกแรงนะคะ
และล่าสุดคุณผู้ชม ไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยคนดังอย่างลิซ่าแบ็คพิงค์
ซึ่งลิซ่าเองก็เป็นคนบุรีรำนะคะ
ได้ร่วมบริจาคผ่านบัญชีพี่บินจำนวนหนึ่งแสนบาทมาด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้โหและเมื่อคืนนี้นะคะพี่หม่ำค่ะก็รวมพลังคนลุกทุ่งนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งพี่ตุ๊กกี้พี่เอชายาพี่กุ้งสุธิราชนะจัดคอนเสิร์ตการกุศลขึ้นค่ะ
เพื่อเป็นการระดมเงินนะคะก็ระดมเงินได้เกือบล้านนะ
จะส่งมอบให้กับชาวอุบลในวันพรุ่งนี้นะคะ
โดยทางพี่กุ้งสุธิราชและพี่ฝนธนสุนทรก็เห็นภาพความเดือดร้อนของชาวบ้านแล้วต้องบอกเลยว่าทนไม่ไหวจริง
ขอพูดดังให้ถึงผู้ใหญ่ในบ้านเมือง
แถมยังชื่นชมพี่บินว่าพี่เนี่ยคือสุดยอดฮีโร่จริงค่ะ
โอ้ เราไม่รู้จะไป
พี่บิน เขาคือนายกในใจฝน พี่บินมีค่ามากนะคะพี่บินเป็นอะไรไม่ได้นะคะ รักพี่บินค่ะ
โอ้สุดยอดฮีโร่เลยตอนนี้
ใช่แล้วค่ะด้านประธานองค์กรทำดีอย่างพี่บุ๋มปนัดอาเองนะคะ
ก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะขอหาอยู่หายามาดูแลพี่กู้ภัยนะคะ
เพราะว่ามีพี่กู้ภัยคนหนึ่งเสียชีวิตเพราะปอดติดเชื้อค่ะ
ตัวเองคาดว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จะลงพื้นที่ไปช่วยคนอุบล
ส่วนเย็นนี้ค่ะพี่บุ๋มต้องทำหน้าที่พิธีกรนะคะ
งานรับโทรศัพท์บริจาคช่วยน้ำท่วมของนายก
และวอนว่าอย่าดราม่าเลยนะคะ
นักช่วยเหลือสังคมคำว่านักช่วยเหลือสังคมอย่างพี่
พี่จะไม่แบ่งแยกการเมืองพี่จะอยู่เป็นกลาง

แล้วพี่ก็จะไม่เกี่ยวว่าคนนี้ใครจะเป็นรัฐบาลฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหน

ตอนนี้มีเวลาแค่วันเดียวแต่ก็คือไปวันครึ่งอะนะคะ
ก็คือจะลงพื้นที่เต็มพื้นที่เพื่อที่จะดูตามดูงานกลุ่มกู้ภัย
หรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรต่างทหงทหารเนี่ย

สิ่งที่เราจะให้ก็คือตะเวนหายายาพวกนี้ค่ะ
ยาน้ำกัดเท้ายาแก้ไข้ รวมถึงยากันยุงถุงดำ
เพราะว่าต้องให้ถูกสุขอนามัย

ว่าพี่บินบรือฤทธิ์เองเนี่ยได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพ
เพื่อที่จะมารับโทรศัพท์นะคะช่วยเหลือนำเงินไปช่วยเหลือพี่น้อง
ชาวจังหวัดอุบลเหมือนกันนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึง
ต้องค่ะซึ่งยอดเงินบริจาคตอนนี้น่าจะทะลุสองร้อยสามสิบล้านแล้วนะคุณผู้ชม
สะดวกที่จะบริจาคเป็นเงินก็สามารถดูได้ทาง
โซเชียลมีเดียช่องทางของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะซึ่งก็มีการเปิดบัญชีเอาไว้ด้วยนะคะ